ดิฉันเชื่อว่าหลายคนกำลัง

มันมีการออกมาเป็นข่าวว่า

ของพวกเราที่เป็นข้อมูลลับส่วนตัว
แล้วถ้ามันหลุดออกไปมันจะทำยังไงอะ
ได้ไหม เรา ยังไม่มา เราจะทำยังไงคุณผู้ชม
คะเรื่องนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ทางด้านของกระทรวงดีเอสนี่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
เขาบอกว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปว่ามีเว็บไซต์ที่ใช้
ชื่อว่านายเนียเนี่ยไปโพสต์ข้อมูลนะคะแล้วมีรายละเอียด
ส่วนบุคคลแล้วยังมีลักษณะของชื่อนามสกุลที่อยู่วัน
เดือนปีเกิดยังมีการเนี่ยเอาลักษณะเหมือนอาจารย์ค่ะหรือ
เป็นผู้มีชื่อเสียงต่างเนี่ยเอาไปโพสต์ไว้บนเว็บไซต์แล้ว
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการขายข้อมูลนี้ ซึ่งหลังจากมีการปรากฏ
ออกไปนะคะก็กลายเป็นว่าเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วหลาย
คนตั้งคำถามว่าสรุปแล้วข้อมูลเหล่านี้มันหลุดออกมา
ได้อย่างไร แล้วทางด้านของเพจค่ะชมรมแพทย์ชนบทเขา
ไปตั้งข้อสังเกตแบบหนึ่งว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้เป็น
ไปได้ไหมมันอาจจะหลุดมาจากแอปหมอพร้อม ก็น่าจะเป็นไป
ได้นะ เพราะอะไรเขาบอกว่ามันเป็นการลงข้อมูลของ
พวกเราที่เราลงข้อมูลเอาไว้เวลาเราจะไปฉีดวัคซีน นี่นี่คุณดูดิ
คุณภาคภูมิยังโดนอะ พี่อุ๋ยก็โดนใช่เนี่ยก็จะมีการส่งเป็น
ลักษณะ เอส เอ็ม เอส แบบนี้เข้าไปให้ลักษณะเหมือนข่มขู่ว่าคุณจะ

ให้คุณกดลิงก์ไปตามที่แนบมาแต่อย่ากดอย่ากดอย่ากด

ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วพูดถึงเรื่องนี้ว่า
จะมีการประสานนะคะหน่วยงานต่างประเทศ
เพื่อทำการเร่งปิดเว็บไซต์นายเนียนี้
และเดี๋ยวจะประสานตำรวจสากลล่าตัวแฮกเกอร์รายนี้ด้วยค่ะ
ทีนี้ทางด้านของอาจารย์ปริญญาหอมอเนกค่ะ

ข้อมูลของเราทุกคนหลุดไปหมดแล้ว อ้าว
มีอยู่ทุกช่องทางจริงเพราะอะไร
เราสั่งของเราก็ต้องมีข้อมูลอยู่ในระบบปรายศนีย์
เราเช็คอินโรงแรมเรามีข้อมูลในโรงพยาบาล
แม้แต่การเลือกตั้งยังมีชื่อของเราแปะอยู่บนบอร์ดเลย
การป้องกันไม่ให้ข้อมูลหลุดเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้
ฉะนั้นคุณต้องป้องกันตัวเองค่ะ
แต่ข้อระวังคือการเข้าถึงระบบทางธุรกรรมของตัวเอง
นี่แหละค่ะการทำธุรกรรมทางการเงินให้ระวัง
และคุณกรอกข้อมูลคุณก็ต้องให้ระวังเพราะอะไร
ลิงก์ต่างที่มันถูกส่งเข้ามาในมือถือเป็นไปได้
อาจารย์ก็แนะนำว่าอย่าไปกดลิงก์ ต่างๆใดๆ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครโทรมาถามพวกข้อมูลของคุณต่าง
คุณอย่าไปหลงเชื่อนะอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเลย
แล้วเรื่องของการที่คุณจะเอาข้อมูลของคุณ
ไปผูกตามแอปพลิเคชันต่าง
อันนี้ย้ำว่าให้ระมัดระวังให้ดี
เพราะมันสุ่มเสี่ยงมากจริงด้วย
ย้ำอีกครั้งใครส่งลิงก์อะไรมาในมือถือ
อย่ากดไปดูโดยเด็ดขาด

ว่ามันคือมิจฉาชีพหลอกลวงเรา